ค่ะ คุณผู้ชมไปดูความคืบหน้ากรณีที่มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก กันนะคะ
เหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายหน้าร้านนวดแผนไทยชื่อดังย่านราชพฤกษ์
และมีการอ้างว่าคนที่ยิงปืนคือเสียโป้
ตกลงเป็นเสียโป้จริงหรือเปล่า
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุเมื่อคืนนี้สักประมาณสี่ทุ่มกว่า
ใช่ทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาโพสต์เฟซบุ๊คไงคุณสุดสกุล
ว่าน้องชายเขาถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
แล้วคนที่ยิงคือเสียโป้เขากล่าวอ้างแบบนี้นะคะ
แล้วก็มีสองคนถูกยิงนะคนหนึ่งถูกยิงเจาะคอ
อีกคนนึงถูกยิงเจาะก้น ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ค่ะ สิบนาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
พลตำรวจตรีพงอานันต์คล้ายคึง

ซึ่งเป็นท้องที่รับผิดชอบจุดเกิดเหตุนะคะ
ก็มีการร่วมประชุมความคืบหน้าที่
สนภาษีเจริญด้วยนะคะ
ผู้การนเก้าเนี่ยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
สอบปากคำพยานไปแล้วทั้งหมดสิบปาก
ก่อนเกิดเหตุลักษณะคือ
มีการท้าทายกันผ่านทางเฟซบุ๊ก
แล้วนัดชกต่อยกันในพื้นที่ภาษีเจริญ

ผู้ที่ชักปืนออกมายิงมีชื่อเล่นว่าเอ็มโก้

พูดว่าคนที่ชักปืนยิงชื่อเอ็มโก้

แต่ถามว่าเสียโป้อยู่ที่ร้านไหม

เหตุการณ์ที่เราสามารถที่จะเห็นผู้ชายคนหนึ่ง

โผล่ออกมาตรงหน้าต่างของร้านนวดร้านใหญ่แห่งนี้
และเห็นชัดเจนว่าเป็นเสียโป้
เรื่องนี้เจ้าของร้านคนในวงกลมนะฮะ
นู่น ไกลๆเนี่ยนะฮะ นั่นคือเสี่ยโป้ นะ ค่ะ
ออกมายืนโผล่หน้าต่างออกมาดูนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องนี้เจ้าของร้านนวดเนี่ย
เขาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเสียโป้ไว้ด้วย
ใช่ค่ะให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
ขณะนั้นร้านได้ปิดแล้วแต่เนื่องจากว่า
ยังมีลูกค้าหลงเหลือกำลังเคลียร์ลูกค้าอยู่นะคะ
พนักงานในร้านโทรมาแจ้งว่าน่าจะเกิดเหตุทะเลาะกัน
ตนทำธุระอยู่ก็เลยรีบเดินทางมาที่ร้าน
พร้อมกับตำรวจตนเองไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ว่าสาเหตุที่เด็กวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยทะเลาะกัน
เงื่อนเหตุการณ์อะไรนะคะ
ต่อมาช่วงตีสองกลุ่มวัยรุ่นคาดว่า
น่าจะเป็นกลุ่มก่อเหตุรู้จักชื่อว่าตัวเล็ก
เรียกกันว่าตัวเล็กตัวเล็ก เนี่ยนะฮะ เรียกกันว่าตัวเล็ก
ยกมือไหว้ขอโทษตนเองที่ก่อเรื่อง
แต่ไม่ยอมบอกว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
โดยทั้งสองกลุ่มยอมรับว่ารู้จักกัน
และมาใช้บริการที่ร้านนวดด้วยกัน
ส่วนเสียโป้คุณสืบสกุล

ใช่ค่ะคือเหตุการณ์เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่ม
เจ้าของร้านบอกว่าเสียโป้มาที่ร้านนวดของเขาเหมือนกัน

เออขณะเกิดเหตุก็กำลังจะกลับบ้านนะครับ
ทางเจ้าของร้านก็บอกว่าคือเสียโป้มาร้านจริง

ว่าตกลงแล้วสี่ทุ่มเสียโป้ยังอยู่ตรงนั้น
หรือว่ายังไงหรือว่าจะกลับไปแล้วหรือเสียโป้ทำหรือเปล่า

ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เดือดร้อนคือร้านโดนสั่งปิดไง

ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ว่าตกลงแล้วใครเป็นผู้ก่อเหตุใครเป็นมือปืนกันแน่นะครับ